เอางานวันนี้ก่อนแล้วกันค่ะ การละครเวทีเรื่องนี้ค่ะแล้วก็เตรียม โอเคค่ะ

พี่ก็เชื่อแน่ว่าความตั้งใจของของทางทีมงานเองหรือคุณบอยเอง
ชื่อของบทเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่เก้า
ก็เชื่อแน่ว่าวันนี้ พี่เองก็ได้ดูพร้อมๆกันกับกับ น้องๆทุกคนแน่นอนนะคะ
แล้วก็เชื่อได้ว่าเราทุกคนคงได้อะไรข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้
ได้นำเอา พระบรมราโชวาทของพระองค์ท่าน มา มาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ

เรื่องความรักเป็นเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ
แล้วพี่เชื่อแน่ว่าเพราะความรักนี่แหละที่ทำให้ เอ่อ ความรักที่ดี
ความรักที่สวยงามทำให้เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ในในโลกใบนี้เนี่ย

ตรงนี้แหละค่ะ ขออนุญาตถามเรื่องน้องเพลงนิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ตู่
ตอนนี้กำลังเอ่อเมื่อเช้าเพิ่งกดมาบอกคุณแม่บอกว่าปั่นรายงานไม่ทันเลยค่ะแม่ขา
เพราะว่าเอ่อรายงานทำเยอะมากค่ะ
แล้วก็เจอเจอวิชากฎหมายวันนี้ค่ะ

โทรค่ะโทรค่ะก็ทำทำรายงานเยอะเหมือนกันก็
ในวันแรกที่เข้าคือครูที่สอนเนี่ยคือสำเนียงอังกฤษก็จะฟังยากอยู่แล้ว
บังเอิญครูที่สอนวิชากฎหมายเนี่ย มาจากต่างจังหวัด มาทางเหนือ
จากรัชดาลัยคือดีเยอะมาก
ใช่แล้วเมื่อเช้านางส่งมาเหมือนแบบหัวปั่นหัวปั่นอะแบบหมุนหัวหมุนน่ะ
แบบเหลือเวลาอีกสามวัน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องเพลงทุ่มเวลาให้กับการเรียนปอโทตอนนี้ก็เบรกเบรกงานพวกละครละครเวทีอะไรอย่างงี้ไป ตอนนี้ตอน

ค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าเหมือนกับเวลาที่เรามีปัญหาเหมือนกันนะลูก
เราก็ต้องค่อยๆจัดว่าจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันยังอยู่อย่างเดิม
มันยังเยอะเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเราเราคิดว่ามันเยอะมันก็ยิ่งเยอะขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไปทีละค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำ
ห่วงเรื่องตรงนี้แหละเวลานางแบบเวลาเวลาแบบว่าตั้งใจเขาเป็นคนตั้งใจเรียนมากอะ
แล้วก็เหมือนกับว่า คือจริงๆเราก็รู้ว่าวิชาเรียนก็ยากด้วยนะคะในในบางวิชา

เพราะบางทีเนี่ยบางทีเวลาเขาเรียนหนักปุ๊บเนี่ย
เขาก็มักจะลืมลืมที่จะดูแลตัวเอง

เหมือนแบบเหมือนกรดของนางจะขึ้นมาเยอะมาก
นู่นนี่นั่นท้องจะอืดนู่นนี่นั่นไม่อะไรต่างๆนานา
คือน้องจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

น้องเพลงบอกไม่เอาขอปีเดียวขวดเลย

แต่จริงๆแล้วก็เป็นกฎหมายของเขา

ถึงจะเรียนกฎหมายทางอังกฤษก็คือเรามาใช้บ้านเราไม่ได้ก็จริง
แต่ว่านางก็ไม่อยากให้เกรดตกอะ
พูดง่ายๆน้องเพลงเขา

เต็มที่ คิดถึงไหมครับมี

ตลอดจนรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยก็กดหาลูก
พอลูกเงียบไปบอกทำไม silence

สักพักนางก็จะกลับมาเห็นวันก่อนไปอยู่ในสวนเห็นไหม
ว่าทางเดินในสวนเนี่ยมันข้างทางยังไงเขา
เขาถ่ายรูปมาให้ดูส่งมาให้คุณแม่ว่าวันนี้ต้องไปไปปิกนิกและพักผ่อนอย่างนี้แล้วก็บอก
เห็นไหมทางเดินตรงนั้นมันคดเคี้ยวก็จริงนะ
แต่ดูจริงสิลูกว่ายังมีดอกไม้ให้ลูกได้มองริมทาง
เพราะฉะนั้นเหมือนกัน ถ้าชีวิตมันจะต้องยังไงเรียนยากยังไงให้หันมามอง
ตรงนี้เหมือนเส้นทางที่เราเดินมันลำบากก็จริง มันยังมีดอกไม้ให้เราดู

ขออนุญาตถามถึงข่าวที่ผ่านมาเรื่องราวความรักของน้องเพลงกับ

ลูกลูก จะดูแลตัวเองยังไง
หรือว่าจะมีใครที่เป็นคนพิเศษอะไรอย่างนี้
คือลูกเนี่ยอย่างที่พี่บอกว่า
ฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ว่าลูกทำอะไรลูกทำอะไร
นะคะอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ครับ น้องก็มี มาปรึกษาเหมือนกันใช่ไหมคะ น้องมีมาปรึกษาเหมือนกันไหม น้อง
น้องแค่บอกคุณแม่ เอ่อ มีข่าวแบบนี้ ลูกไม่สบายใจเลย
แต่ว่าเราบอกคงต้องปล่อยเวลาลูกปล่อยเวลาให้ให้ให้ให้ทุกอย่าง
เรียนแล้วก็มีใครอยู่ในชีวิตในตอนนั้น นะคะนะคะคือคือต้องบอกว่าน้องเพลงเองเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ระวังตรงนี้อยู่แล้ว อ่า
คือน้องนี่ปรึกษาพี่ตู่ตลอดในทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะ
นั้นเนี่ยต้องบอกว่าน้องเพลงถามว่าเขาเป็นห่วงไหมตรงนี้
คือ ก็หมายถึงพูดถึงบ้างเหมือนกันว่า อืมกลัวเกรงว่า จะมีการเข้าใจผิดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรตรงนั้นนะครับ

ต้องผิดเวลาค่ะ แต่ว่าน้องเมย์ก็อยากออกมา
จะเล่นด้วยก็เดี๋ยวรอเจอน้องเองดีกว่าไหม
อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวน้องก็มาแล้วนะคะ พี่ตู่ค่ะ
ส่วนตัวไว้ใจเป๊กไหมคะว่าแบบเอ้ยน้อง น่าจะแบบ เคลียร์ตัวเองเรียบร้อย แล้วถึงมา พบน้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะ ดูแล อ่า อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนั้นคือหมายถึง
ว่าน้องเพลงเนี่ยค่ะตอนตอนที่น้องเพลงเอ่อ

คุณแม่อนุญาตไหมถ้าลูกจะจะขออนุญาตไปไป ไปทานข้าวด้วย
ก็คือเพื่อนของเพลงนั่นเองที่เคยรู้จักกันมาก่อน
แล้วบอกอ้าว เป๊กเหรอลูกเหรอ อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามเลยก็บอกอ่าฮะหมามีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเพื่อนที่เคยคุ้นเคยกันมาเมื่อหกปี
แต่ต่างคนต่างไปตอนนั้นคือน่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่น้องเพลงเรียนอยู่จุฬาแล้วก็
คุณเป๊กไปเรียนที่อังกฤษนะคะนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนว่าเพื่อนก็เหมือนต่างคนก็ต่างไปเรียนกัน
หลาย ๆ ประเทศเพื่อนของเพลงเองทั้งหมดเลยค่ะ
แสดงว่าพี่ตู่ว่าเขาค่อนข้างจะเคารพการตัดสินใจในการตัดสินใจของลูกด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าลูกเล่าลูกพยายาม
ถ้าลูกจะรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยหรือมีมีอะไรที่รู้สึกว่า
อยู่ตรงนี้เนี่ยลูกจะลูกจะถามมามี ปรึกษามามีก่อนเลยว่า

ยิ่งรู้จักมากขึ้นยิ่งรู้จักนิสัยใจคอกันมากขึ้น
ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ที่ดี ถ้าเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน

คุณเป๊กกับคุณเพลงเนี่ยนะ
พี่ว่าจริงๆในในของในแง่ของทุกคนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของของเราเองหรืออะไรก็ตามเนี่ย

เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ
เวลาไหนที่เราควรจะต้องออกมามา
มาพูดดีกว่า วันนี้ว่านะคะ

แต่ว่าความเข้าใจ

อาจจะอาจจะเป็นเรื่องที่

แต่เราก็ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองน้องเพลง

โดยโดยโดยโดยเรื่องนี้ว่า

ขอบคุณนะ